นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้น
จากที่มีคนเจ็บก็เลยกลายเป็นว่ามีคนตาย
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบห้าปีถูกรถกระบะชน
อยู่ที่กลางถนนสายบ้านนาแก่งคอยจังหวัดนครนายก
หลังเกิดเหตุเนี่ยมีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์เขาก็พยายามเข้ามาช่วย
แล้วก็พุ่งไปทับร่างของคนที่เจ็บจากเจ็บเป็นเสียชีวิต

แล้วคนที่มาช่วยก็ถูกชนจนเจ็บไปอีกสองคน

โอ้โหนี่ฮะเมื่อคืนนี้นะครับ

ตำรวจกับทางเจ้าหน้าที่ทั้งแพทย์
แล้วก็กู้ภัยก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับอยู่ที่หน้าอบตปากขระ
บนถนนสายบ้านนาป่าขะมุ่งหน้าอำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับ
ในช่วงของอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะฮะ
มีผู้บาดเจ็บสองคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งศพด้วยกันนะครับ
จอดอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสิบกว่าเมตรนะฮะ
แผ่นป้ายทะเบียนหลุดออกจากตัวรถเนี่ยแล้วก็รถตกลงไปอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
กระจกหน้าแตกไฟด้านหน้าซ้ายก็แตกนะฮะมีสามคันในที่เกิดเหตุนี่ครับ
ส่วนผู้ตายนะครับชื่อนางวนิดาทองอินอายุหกสิบห้าปีนะฮะ
นี่คือคนขี่จักรยานยนต์ก็มีบาดแผลตามร่างกายขาข้างซ้ายก็ หักแบบพลิกขึ้นมา
อยู่ที่ลำตัวเลยอะนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
คนขับรถเก่งชื่อนายประยูนพิษนอกอายุห้าสิบสามบอกว่า
ขับรถมาจากจังหวัดชนบุรีจะกลับบ้านที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ตอนมาถึงจุดเกิดเหตุตอนนั้นถนนเริ่มมืด
ไฟหน้ารถของเขาก็ส่องได้เห็นแบบระยะใกล้

เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นว่ามีคนเจ็บที่นอนอยู่ที่ถนน

เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นว่ามีคนกำลังช่วยคนเจ็บที่มีอุบัติเหตุอยู่ที่ถนน
พอขับไปถึงใกล้เนี่ยถึงเพิ่งเห็นกลุ่มคน
ก็เลยรีบเหยียบเบรกแต่ไม่ทันแล้วก็พุ่งชนกลุ่มคนที่อยู่ที่ตรงถนน
อ่าแล้วก็ทับร่างของคนเจ็บก็คือหญิงวัยหกสิบห้าปีที่นอนอยู่กลางถนน
แล้วคนคนที่โบกโบกเนี่ยเขาแบบเขาก็ยืนอยู่ ตรงตรงเลนขวาผมผมก็วิ่งเลนขวามา
แล้วเขาโบกแบบโบกแนวอย่างเงี้ยอ๋อเหมือนเขาอาสามาช่วยโบก
ก็อยู่เหตุการณ์เห็นพอดีอะนะผมไม่พอผมเห็นปุ๊บผมก็เหยียบเบรกเลยอะ
เขาบอกว่าผมไม่ได้เบรกผมตอนนั้นเราก็มองไม่เห็นไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไฟมันมันเห็นระยะใกล้ครับ ลักษณะถนนตอนนั้นมันมืดไหมพี่?
ก็มืดนะผมเห็นเฉพาะคนคนโบกคนเดียว
พอเห็นผมก็เบรกก็ตู้มเลยครับ นี่ฮะเขาถึงบอกว่าสภาพรถก็มีส่วนสำคัญนะฮะ
ไม่ใช่แค่สภาพของคนขับ ถูกต้องค่ะพอไฟส่องสว่างมันไม่เพียงพอ
ไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ย มันก็เลยเกิดปัญหา ใช่ เนี่ยอันนี้เขาก็ยอมรับบอกว่า
รถเขาเนี่ยไฟส่องได้เห็นแค่ระยะใกล้มาเห็นอีกทีคือเบรกไม่ทันแล้วนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุนางวนิดาผู้ตายนะครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปซื้อข้าวสารนะฮะพอซื้อเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์ต้องข้ามถนน
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นถนนแบบสี่เลนจังหวะนั้นมีรถกระบะ ขนไม้นะ
ซึ่งรถกระบะคุณเขียนมาสอน ก็ไม่มีไฟหน้า ค่ะ เอ้า
รถกระบะคันนี้ไม่มีไฟหน้านะฮะมืดแล้วนะฮะ
ก็เลยพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของนางวนิดาแล้วลากไปไกลกว่าสิบเมตรนะ
พอเกิดเหตุตรงนี้เสร็จคนขับรถกระบะทิ้งรถหลบหนีไปนะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็พลเมืองดีห้าคนนะฮะขับรถผ่านมาพอดี
แล้วก็มีทหารอีกนายหนึ่งที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ก็จอดรถช่วยกันนะฮะทั้งส่องไฟโบกรถแล้วก็พยายามช่วยคนเจ็บ
อยู่รถเก๋งคันหนึ่งก็วิ่งมาด้วยความเร็ว อะไรจะโชคร้ายขนาดนั้น
จากอุบัติเหตุซ้ำซ้อนรถเก่งคันนี้ยังไฟมองได้ระยะใกล้
ก็เลยพุ่งชนกลุ่มคนที่เข้ามาช่วยกันแล้วก็ทับร่างคนเจ็บที่นอนอยู่ที่กลางถนน
นะฮะโอ้โห เจ็บไปสองค่ะเขาช่วยกันอยู่หลายคน
โชคดีเขาก็โดดหลบทันนะครับไม่งั้นไม่รู้เจ็บอีกกี่คนนะ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับเจ้าของร้านค้าริมถนนที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายมาซื้อข้าวสารนะฮะ
เพื่อจะไปทำกับข้าวขายก่อนออกจากร้านก็ยังทักทายกันอยู่
กับคนที่ร้านอ่าถามกันว่าอ่ามาซื้ออะไรผู้ตายบอกว่าอ่า
มาซื้อข้าว พอขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเท่านั้นแหละ

สารห้าโลอะถุงหนึ่งแล้วแกก็จะข้ามไปเนี่ยบ้านแกซอยเนี้ยเนี่ย
ซอยเนี้ย แล้วแกก็ รอข้ามอะแล้วก็ขับบึ้นออกไปเลยอืม
ดังสนั่นเลย ก้อยไป
ไปตกโน่นไปนอนอยู่โน่นกลางแบร์อย่างนี้เลย เนี่ยพอเกิดเหตุแบบที่
คุณป้าเขาเล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บพลเมืองดีชาวบ้านแถวนั้นก็ไปช่วยกันนะ
ช่วยกันส่องไฟโบกรถระหว่างที่รอกู้ภัยรอรถพยาบาลมาช่วย
อืมแล้วก็ถูกรถอีกคันมาชนซ้ำนี่แหละ
มีคนเจ็บอีกสองคนคือนายระวีโรธสุขเจริญอายุยี่สิบสาม
กับนายธิรพลโพสาขาอายุสามสิบนะฮะนายระวีโรธบอกว่าเขาผ่านมาจุดเกิดเหตุ
เห็นนางวนิดาประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์ถูกกระบะชนล้มคว่ำอยู่
ไม่มีใครช่วยเขากลัวว่าจะถูกรถชนซ้ำจึงลงไปช่วย
นี่คือสภาพของคนลงไปช่วยโอ้โหนี่เห็นไหมฮะ นายวิโรธนะฮะนี่ฮะ
ปรากฏว่าระหว่างโบกรถอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่อยู่รถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
แล้วพุ่งชนเขานะครับจนศีรษะแตกหูขวาฉีกมีบาดแผลตามร่างกาย
ต้องเย็บเกือบร้อยเข็มโอ้โหแล้วศีรษะก็ยังกระทบกระเทือน
กระดูกซี่โครงหักอีกนะแล้วก็มีคนอื่นอีกนะที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
แต่ว่าโชคดีเขากระโดดหลบหนีกันทัน
เพื่อนผมนะครับคนนี้เขาเห็น มียายคนหนึ่งเขานอนอยู่กลางถนน และทีนี้เพื่อนผมก็ ไปดูเขาผมก็วิ่งตามเพื่อนไปไปดู แต่เหมือนอาการเขาแบบอาการเขาโคม่าแล้วครับแขนเขาพลิกผิดรูปหมดเลยครับ
พยายามกับเพื่อนเพื่อนมันก็บอกให้พยายามโบกรถให้รถมันเลี่ยงไปเพื่อที่จะไม่ไม่ทับเขาครับเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่เลยตรงนั้นนะครับ

แล้วสักพักนึงมันเริ่มมืดแล้ว
เริ่มสักหกโมงกว่าแล้วมั้งเนอะมันไวมาก

พอมันเริ่มฟ้ามันเริ่มสลัวแล้วเนี่ย
ผมก็มองไม่เห็นผมหันหน้าไปทางนู้น
แล้วผมหันหลังกลับมาอีกทีหนึ่ง
รถมันมาแล้วเพื่อนผมบอกรถมารถมา

นี่ฮะที่นายระวีโรธคนเจ็บเล่าให้ฟังเนี่ย
คือเขาลงไปช่วยกันก็ไม่ใช่ว่าเขาช่วยกันแบบประมาทนะ
เขาก็ช่วยกันแบบหลายคนช่วยกันโบกรถช่วยกันส่องไฟ
แต่รถที่มาอีกคันนึงเนี่ยโอ้โหคือแบบไม่ได้ดูเลยอะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยรถตัวเองก็ไฟรถผมก็ส่องได้ระยะใกล้
แต่ไฟข้างทางก็มีนะ
ไฟส่องสว่างข้างทางอะมันก็น่าจะแบบต่อให้ไฟเห็นได้แค่ระยะใกล้
มันก็ต้องพอมองเห็นบ้างนึกออกไหมคุณภาคภูมิ

แล้วพุ่งมาแบบโอ้โหเหยียบเขาเลยอะนะ
ก็ตอนนี้นะครับญาติมารับศพของนางวนิดาจากโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ

แล้วก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
นี่ฮะจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุขึ้นเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้
รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าขะที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
นี่ฮะก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
นางวนิดาผู้ตายเนี่ยอายุหกสิบห้านะครับ
พี่ชายชื่อนายอำพรอายุหกสิบ
บอกว่ายังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าหลังเกิดเหตุรถที่ชนรอบแรกเนี่ยนะ
อ่า ก็ ชนน้องสาวไปแล้วเนี่ยก็ยังเห็นรถเก๋งมาเหยียบ
ไม่รอดเหมือนกันนะฮะนายอำพรบอกว่า ไม่คาดคิดว่า
น้องสาวจะมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้ก่อนเกิด
เหตุไม่กี่นาทีน้องสาวเพิ่งทำกับข้าวให้กินอยู่เลย
ไม่คิดว่าจะเป็นข้าวมื้อสุดท้ายจากฝีมือของน้องสาวนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจบอกว่าคนขับรถกระบะที่ชนคนแรกเลยนะฮะ
ตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับตำรวจกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะฮะ
จากการตรวจสอบรถกระบะคันนั้นเก่าเก่าแบบไม่มีไฟหน้า

แล้วโอ้โหคุณจะบอกว่าขับมากลางวันแล้วมันมืดพอดีมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
แต่ไม่มีไฟหน้าก็ส่วนหนึ่งแต่อาจจะประมาทด้วยขับเร็วด้วยไม่ยอมมองด้วยหรือเปล่า
ใช่เห็นไหมแล้วหนีไปเลยหนีไปเลยไม่ช่วยหนีไปเลยเห็นไหมฮะ
คือรถเก๋งเนี่ยมาชนซ้ำเขาก็ยังไม่หนี ใช่ไหม ใช่
แต่ก็สภาพรถก็ทั้งคู่อะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันต้องใช้ทุกอย่างนะฮะประกอบกันในการขับรถบนท้องถนนนะ
สภาพของคนขับความพร้อมของคนขับและความพร้อมของรถด้วย

นี่ครับทุกผู้ชมครับก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นจนได้นะฮะ